ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูที่โคราชกันบ้างนะคะ ปรากฏว่าไปพบสุนัขตัวหนึ่ง
มันถูกยิงด้วยลูกดอกแล้วปักคาอยู่กลางหลังมันเลยอะ
ไม่รู้ใครใจร้ายทำกับมันน่ะนะคะจากนั้นมันก็คงเจ็บอะ
มันหนีมาหลบอยู่ใต้รถตู้แบบนี้อะค่ะเจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาก็เลยเข้าไป
ช่วยเหลือมันออกมา พบว่าลูกดอกเนี่ยปักเข้าไม่ลึกและยังไม่ถูก
วัยวะสำคัญนะคะก็ล้างแผลให้ป้องกันการติดเชื้อไปนี่ยังโชคดีมาก
เจ้าหน้าที่กู้ภัยฮุกสามสิบเอ็ดต้องเข้าช่วยเหลือสุนัขเพศผู้สีขาวดำ
อายุประมาณสองปีตัวนี้แหละค่ะอ่าขออภัยฮุกสามหนึ่งนะคะ
มันนอนหลบอยู่ใต้รถตู้แล้วก็ส่งเสียงร้อง
บริเวณหน้าบ้านของชาวบ้านในตำบลหลุมข้าว
โนนสูงจังหวัดนครราชศรีมา
หลังตรวจสอบพบว่าด้านหลังของมันเนี่ยค่ะดูสิคะ
ลูกดอกมันยังปักคาหลังอยู่เลย
ก็ต้องช่วยกันนำอุปกรณ์จับตัวมันออกมาจากใต้รถตู้ให้ได้ก่อน
ใช้ความระมัดระวังมากเพราะว่าสุนัขเองก็บาดเจ็บ
ก็คงกลัวคนจะทำร้ายมันอีกนะคะและอาจจะไปกัดได้
ไม่นานเจ้าหน้าที่ก็ใช้บ่วงเชือกคล้องจับขามันออกมาแล้วก็นี่แหละ
นำเอาลูกดอกที่ปักอยู่ข้างหลังมันออกได้นะคะ
โชคดีมากเจ้าหน้าที่บอกว่าลูกดอกมันปักเข้าไม่ลึก
แล้วก็ไม่ไปถูกอวัยวะสำคัญค่ะ
พอนำลูกดอกออกมาได้ก็ล้างแผลทำความสะอาดเบื้องต้นให้

จากนั้นก็ได้ปล่อยสุนัขตัวนี้ไปแล้วมันก็วิ่งหนีหายไปอย่างรวดเร็วเลยนะคะ
ลูกดอกที่ถูกนำมาใช้ยิงสุนัขตัวนี้เนี่ย
บอกว่ามันเป็นลูกดอกสำหรับล่าสัตว์เลยนะคะ
ว่าสุนัขตัวนี้เนี่ยอาจจะมีคนพยายามจะยิงมันหวังฆ่าให้ตายเลยแหละ
แต่โชคดีมากที่ลูกดอกมันเข้าไปไม่ลึกและไม่ถูกอวัยวะสำคัญนะคะ

นี่นะกฎหมายทารุณกรรมสัตว์นะก็ยังมีใช้อยู่
ไม่รู้ใครเป็นคนก่อเหตุนะคะในพื้นที่